การย้ายทีมเองก็สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อย

ซึ่งเป็นจ่าฝูงของศึกไทยพิมพลิกในขณะนี้
พรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
นี่คือภาพที่ธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายกัปตันทีมชาติไทยครับถ่าย
อย่างเมืองทองแบบไม่มีใครคาดคิด

ตลอดหกปีครึ่งที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณ
นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรและนางกรุณาชิดชอบ
ที่ดูแลและให้กำลังใจเป็นอย่างดี

และแฟนบอลบุรีรำทุกคนที่มีส่วนร่วม
ในการคว้าทุกแชมป์ในเมืองไทย
ก่อนทิ้งท้ายว่าบุรีรำนั้นจะอยู่ในใจของเขาตลอดไป
เตรียมที่จะแถลงข่าวเปิดตัวธีรทรบุญมาทัน

ยังไม่สามารถลงเล่นให้กับเมืองทองได้
จะเข้าสู่เลขสองในวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนครับ

มีรายงานว่าค่าตัวของธีรทร
ในการย้ายจากบุรีรำไปอยู่กับเมืองทอง
คาดว่านะครับคิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้น สี่สิบสาม ล้านบาทครับ
ส่วนค่าเหนื่อยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อเดือนนะครับ